เอ้าไปหากันต่อทองโกโบริที่สุโขทัยครับคุณผู้ชมครับ
จากกรณีที่มีชาวบ้านนะฮะเขาเล่าว่าบนเขาพระบาทใหญ่ที่สุโขทัยเนี่ย
มีทองซ่อนอยู่ตั้งสิบสี่ตันเป็นทองของกองทัพญี่ปุ่นนะฮะ
คือนักข่าวของเราเนี่ยโอ้โหผม คือชื่นชมเลยนะ
น้องนาริสบุญนิ่มเนี่ยมีเจ็ดถ้ำใช่ไหม
เขาไปสำรวจทั้งเจ็ดถ้ำเลย เออนะฮะ เข้าไปหมดเลยเหรอ
คุณนฤทธิบุญนิ่มครับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของคุณผู้ชมนี่แหละครับ
ปีนขึ้นเขาไปไปกับท่านเดิมคือนายสนามพรมเอี่ยม
หรือว่าลุงเกลี้ยงชาวบ้านในพื้นที่แล้วก็เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติรามคำแหง
ไปสำรวจถ้ำบนเขาพระบาทใหญ่จังหวัดสุโขทัย
เพื่อดูลักษณะทางกายภาพของแต่ละถ้ำว่ามันเป็นยังไง
จะได้เอามาเล่าให้คุณผู้ชมได้ได้ฟังกัน
เมื่อวันซืนก็ไปสำรวจถ้ำแรกมาแล้วใช่ไหมครับ
เมื่อวานนี้จึงไปสำรวจถ้ำที่สองอยู่ห่างจากถ้ำแรกมาประมาณสักห้าสิบเมตร
ถ้ำนี้เนี่ยลึกกว่าถ้ำที่หนึ่งพอสมควรแล้วก็น่าจะลึกกว่าร้อยเมตร
เพราะว่ามีทางแยกออกไปได้อีกครับ
ส่วนถ้ำที่สามและสี่พบว่าเป็นโพรงที่มีการขุดเจาะไปไม่มาก
แล้วก็สามารถเข้าไปได้นะฮะ
ไม่สามารถเข้าไปได้ครับคุณผู้ชมเข้าไปไม่ได้เพราะว่ามันค่อนข้างจะแคบแบบนี้แหละฮะ
ถ้ำที่ห้าครับถ้ำที่ห้าก็เช่นเดียวกันมีความลึกเข้าไปประมาณสักเมตรสองเมตร
ตัวคนเข้าไปได้แค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
ส่วนถ้ำที่หกและเจ็ดพบว่ามันลึกเข้าไปครับคุณผู้ชมครับ
สามารถมุดเข้าไปได้ แต่ถ้ำที่หกเนี่ยจะแคบและถ้าเข้าก็เข้าลำบากกว่า
ทีมข่าวจึงลองเข้าไปสำรวจถ้ำที่เจ็ดซึ่งเป็นถ้ำสุดท้ายครับ
โอ้โหเหนื่อยจริงนะฮะ
พบว่าข้างในมันมีความสูงและความกว้างพอสมควร
และมีการขุดเจาะเป็นทางแยกไปอีกสามทางฮะ
ถ้ำที่เจ็ดนี่แหละครับถ้ำสุดท้ายนี่แหละคุณผู้ชม
ที่ลุงเกลี้ยงเนี่ยยืนยันว่าตอนเด็กมุดเข้าไปในถ้ำ
แล้วก็สามารถทะลุไปอีกฝั่งได้แต่ไม่แน่ใจนะลุงเกี้ยบอกว่า
แต่ไอ้หนูไม่รู้นะปัจจุบันเนี่ยมันจะทะลุถึงกันได้หรือเปล่า
ทีมข่าวก็เลยตัดสินใจไม่สำรวจนะฮะเพราะว่า เกรงว่าระหว่างทางมันจะเกิดอันตราย
อันนี้ตัดสินใจถูกต้องแล้วน้องนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับ
ในถ้ำเนี่ยมีปล่องระบายอากาศขึ้นไปด้านบนซึ่งเรื่องนี้นะครับ
ในช่างโยธาชำนาญงานของอุทยานประวัติศาสตร์จังหวัดสุโขทัยเนี่ย
ให้ข้อมูลแบบนี้ไอ้ปล่องนี้นะคุณนักข่าว
น่าจะเป็นบ่อน้ำที่เกิดจากชาวบ้านขุดหินแล้วเอาไปสร้างโบราณสถานมากกว่าครับ
เชื่อของคุณตาคำบอกเล่าของคุณตา ครับเขาด่าครับเขาด่าเขายังเชื่ออยู่ครับของโบราณมันไม่มีรอยเกี้ยง มันจะมีก็ทองคำญี่ปุ่นมัน ญี่ปุ่นมาขุดหาไม่ใช่ครับเขาเขาปล่องอากาศมีใบไม้จะร่วงมา หรือหินจะร่วงลง อ๋อครับ
มาค้างอยู่ที่นั่น จะไม่สามารถ
จะเก็บน้ำได้น้ำก็ไหลออกไปที่อื่นได้ไม่เชื่อครับ
ที่สร้างวัดจะเป็นหินอ่อนครับอันนี้เขามีหินเกลือครับ
มีหินเกลือมีหินขาวเนี่ย

แต่คราวนี้ญี่ปุ่นเขาคงจะเอามาซ่อนแล้วก็ระเบิดปิดอีก
แต่คนที่เชื่อเขาก็เชื่อนะอย่างคุณสม ฤดี อู่ขำครับเขาด่า
อายุสามสิบสองปีเนี่ยนะ เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันว่าเธอเคยเจอเรื่องราว
แปลกประหลาดมากับตัวเธอเล่าแบบนี้บอกว่ายี่สิบปีก่อนได้
ถ้ายี่สิบปีก่อนเธอก็สักประมาณสิบขวบนะ
ระหว่างกระโดดยางเล่นอยู่หน้าบ้านคุณผู้ชมดูภาพจำลอง
ซึ่งอยู่ติดกับเขาพระบาทใหญ่นะตอนหกโมงเย็นเธอเห็นปราสาท
ขนาดใหญ่สีแดงอิดนะด้านบนเป็นสีขาวปรากฏขึ้นบนเขาพระบาทใหญ่
นี่แหละฮะแบบนี้เลย ตอนนั้นเธอขนลุกสู้เลยแล้วตกใจกับสิ่งที่เห็น
ตะโกนเรียกพ่อพ่อแม่ขายของอยู่นะฮะให้มาดู
ซึ่งพ่อกับแม่ก็มามาเห็นประสาทดังกล่าวอยู่บนยอดเขาเหมือนกัน
แต่สักพักครับคุณผู้ชมครับ ปราสาทดังกล่าวก็หายวับไปกับตากลายเป็นภูเขาที่ไม่มีปราสาทอยู่
เธอจึงเชื่อว่าเขาลูกนี้แหละมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แน่ๆครับ
ตามหาคือไม่เจอ ไปเจออีกทีก็ช่วงน่าจะช่วงสายสายค่ะ
อยู่ที่หลังวัดเขาพระบาทใหญ่เขาก็ถามบอกว่า
มานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมานั่งดูลิเกเอง
ลิเกเล่นดีมากเลยเมื่อคืนอะเหมือนเขาดูของเขาคนเดียว
เหมือนแบบเขาบอกมันมันดีมากอะ ยังไม่หมดครับคุณผู้ชม
ทีมข่าวไปเจอนางน้อยจันเจาะท่านนี้อายุเยอะแล้วเจ็ดสิบปี
ท่านเล่าบอกว่าเมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะ
นายยันนายยันเป็นใครนายยันเป็นสามีของนางน้อยนี่แหละ
เสียชีวิตไปเมื่อสามปีก่อนนี้เอง นางน้อยเนี่ยเล่าบอกว่า
สามีของเธอเนี่ยนะเป็นคนนำทางทหารญี่ปุ่นครับ
คุณผู้ชมครับ แล้วเล่าบอกว่าตอนนั้นมากันเป็นพันนายเลยนะ
เคลื่อนกองทัพไปยังจังหวัดต่างหลังจากลงรถไฟที่สวรรคโลก
โดยสามีได้รับค่าจ้างจากนายทหารของญี่ปุ่นขาไปเนี่ยห้าสิบสตางค์
และขากลับอีกบาทหนึ่งซึ่งสมัยก่อนถือว่าเยอะพอสมควร
โดยวิธีการเคลื่อนทัพจะใช้การเดินเท้าส่วนนายทหารระดับสูงเนี่ยจะขี่ม้า
เชื่อว่าตอนนั้นน่าจะมีทรัพย์สินมหาศาลแต่ก็ไม่รู้ว่าไปซุกซ่อนเอาไว้ตรงไหน
ขณะที่นายอนุภูมิมนเทียนนายช่างโยธาชำนาญงานอุทยานประวัติศาสตร์
จังหวัดสุโขทัยให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่า
จากการขึ้นไปสำรวจถ้ำที่กำลังเป็นประเด็นอยู่เนี่ยนะท่านเองเนี่ยเชื่อว่าไม่ได้เป็นขุมทรัพย์ทองคำอย่างที่ใครคิดหรอก
ลักษณะถ้ำดังกล่าวนะครับน่าจะเป็นการขุดของคนในสมัยโบราณคนไทยเราเนี่ยนะ
ไปขุดไว้เพื่อหลบแดดหลบฝนตอนที่ไปขุดหาเข้าตอกพระร่วง

ชาวบ้านบอกว่าข้าวตอกพระร่วงเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ถ้ามีไว้บูชานะฮะ
ลักษณะจะเป็นก้อนสี่เหลี่ยมลูกบาทคล้ายลูกเต๋าสีมันจะเป็นสีสนิมเหล็กแบบนี้
รูปที่เราทำให้คุณผู้ชมดูนะฮะหรือว่าสีน้ำตาลไหม้
มันเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติครับ จะพบมากที่เขาพระบาทแห่งนี้นี่แหละ
ถ้าพูดกันทางวิทยาศาสตร์ทางธรณีวิทยาไอ้ข้าวตอกพระร่วงคือแร่โลหะชนิดหนึ่ง
ที่ชื่อว่าแร่ไพไรท์นะฮะ และจากการสำรวจปล่องอากาศที่ชาวบ้านบอกนะครับ
หากเป็นปล่องอากาศจริงจะลึกสูงสุดไม่เกิน แปดถึงสิบ เมตร แต่ลักษณะถ้ำเนี่ย
จะอยู่ลึกจากปากปล่องไปประมาณสิบสองเมตรจึงไม่น่าจะใช่ปล่องอากาศหรอกนะฮะ
ส่วนที่คล้ายจะมีการขุดเจาะโดยฝีมือมนุษย์เนี่ย เมื่อนำไปคือเขาจะทำเพื่ออะไร
เพื่อจะเอาไปสร้างโบราณสถานที่วัดพระบาทใหญ่เพราะอะไรรู้ไหม ครับ
ไอ้หินเนี่ยหินที่เจอบนเขาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมน้องก๊อฟน้องปุ้ยครับ
มันเป็นหินลักษณะคล้ายกับที่เอาไปสร้างที่วัดพระบาท ใหญ่ฮะเนี่ย คุณผู้ชม
อันนี้คือแบบวิทยาศาสตร์นะครับเราเสนอทั้งสองมุม
ทั้งความเชื่อทั้งความเป็นมาที่ชาวบ้านเล่ากันมาและในมุมวิทยาศาสตร์
เออมันก็เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะฮะ
วันนี้ต้องขอบคุณล่ามผู้แปลภาษามือด้วยอาจารย์พระวันแสงสุนทรนะครับ ครับ